ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ลงเล่นเกมนัดที่สอง
ครึ่งแรกเนี่ยก็อาจจะดูอึดอัดหน่อยเพราะว่านำอยู่แค่ สองศูนย์

แต่ว่าครึ่งหลังนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเร็ว
และเราก็ยิงได้เพิ่มอีกถึง ห้า ประตูนะครับ
การที่เปลี่ยนตัวเร็วมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเนี่ย
เพื่อต้องการรักษาความสดของนักเตะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันเพราะว่าซีเกมหนเนี้ย

อย่างสุปโชคสารชาติลงมาครึ่งหลังยิงประตูได้
ก็บอกว่าทีมเริ่มปรับจูนกันได้มากขึ้นนะครับ
ตัดสินใจเปลี่ยนผู้เล่นในช่วงพักครึ่ง

ซึ่งก็นับเป็นเกมที่สองแล้วที่กุญสือชาวญี่ปุ่นตัดสินใจเช่นนี้
เนื่องจากยังมีแมทสำคัญรออยู่ทั้งเกมในรอบแบ่งกลุ่มอีกสามนัด
รวมถึงศึกยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับ
เพราะในทวนาเมนต์ลักษณะเช่นนี้เสี่ยงต่อความเหนื่อยล้าของผู้เล่น
จึงเป็นที่มาของการเปลี่ยนผู้เล่นเร็วทั้งสองเกม ขณะที่สุภโชคสารชาติกองกลางทีม
ชาติไทยชุดนี้ก็เผยว่าเกมกับบรูไนถือว่าทำได้ตามเป้า แต่ก็เสียดายนะครับที่น่าจะทำประตูได้มากกว่านี้ อย่างไรก็ตามเขามองว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนมีความเข้าใจกันมากขึ้น และเชื่อว่าทีมชาติไทยยังมีลุ้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
เพราะว่า ไม่รู้ว่าโกเขาเหนียวหรือว่าเรายิงไม่เข้าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ถือว่าดีครับที่ที่เราได้เห็นได้เห็นการเขาทำมากขึ้นอะไรเงี้ยถึงจะยิงประตูไม่ได้ก็ตาม
สิงคโปร์ ผมว่าก็คงเป็นทีมที่ดีอีกทีมหนึ่ง
แต่ว่าเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ครับต้องเอาชนะให้ได้
โปรแกรมอีก สาม นัดของทีมชาติไทยนะครับ ก็จะแข่งเวลา สิบห้า นาฬิกาทั้งหมดเลยนะครับ
นัดต่อไป หนึ่ง ธันวาคมเจอกับสิงคโปร์นะครับ
หลังจากนั้น สาม ธันวาคมเจอกับสปปลาว
และนัดสุดท้ายเจอกับเวียดนามวันที่ ห้า ธันวาคม
ซึ่งอาจจะเป็นเกมที่ชี้ชะตาในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ